นั่นพูดตอนนั้นบอกห้าร้อยสองนี่น่าจะเกินแล้วมั้งคะ
เพราะมันต่อเนื่องมาสองสามสัปดาห์แล้วตั้งแต่หลังเลือกตั้งเป็นต้นมาค่ะ
คุณหมอชนละนั่นศรีแก้วนะคะหัวหน้าพักเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์อีกแล้ว

ว่าก็ได้รับการประสานจากภาคแก่นำรัฐบาลแล้วล่ะ
ว่าพรุ่งนี้จะไปประชุมกันที่พักประชาชาติของอาจารย์วันนอร์
ประเด็นหารือมีเรื่องตำแหน่งคณะรัฐมนตรีไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอฟังจากที่ประชุมก่อน

เพื่อไทยและก้าวไกลไม่ได้ขัดแย้งกัน
เขาบอกว่าผมก็ไม่เข้าใจทำไมสังคมถามจังเลย

ประชาชนก็บอกจะให้ไม่ถามได้ไงหมอชนละนาน

ทำไมแคนดิเดตนายกเพื่อไทยกับแคนดิเดตนายกภูมิใจไทย
เขาไปเจอกันที่อังกฤษอะ นี่เขานัดกันไปดูบอลแมทเดียวกันเหรอ

เอาบานลงนิดนึงเห็นยังเห็นยังคุณอนุทินกับคุณเศรษฐา

เมื่อวานนัดสุดท้ายที่เลสเตอร์ไปเชียร์เลสเตอร์กันสุดท้ายเลสเตอร์ตกชั้น
ตกชั้นถึงแม้ว่าจะชนะนะคะพรีเมียร์ลีก มีคนเห็นนี่คุณเศรษฐาคุณอนุทินอยู่ใกล้กันเลยอะ ใช้

ยืนถ่ายรูปชิดกันเลยทีเดียว
คือในสนามต้องบอกก่อนว่าเขานั่งคนละโซนพี่อุ๋ย

คุณอนุทินโซนนึงคุณเศรษฐาก็อีกโซนนึง
แต่ว่าอยู่ในห้องรับรองอยู่ที่เดียวกันไง

คุณหมอชนนั่นก็ตอบอีกแล้วผมต้องตอบอีกแล้วใช่ไหม

คุณเศรษฐาเขาเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ได้มีอะไรซับซ้อน

ถ้าอยาก รู้เรื่อง ดีลลับใช่ไหม ผมมีคนให้ คุณถาม ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะ

เพราะเขาเป็นคนโพสต์ไว้คุณไปถามเขา
แต่เพื่อไทยขอยืนยันไม่มีดิวลลับไม่ทรยศประชาชน
การที่ท่านไปอังกฤษท่านก็ประกาศมาเป็นเดือนๆนะครับที่จะไป
แล้วก็การดูฟุตบอลเนี่ยก็เป็นสิทธิ์เสรีภาพของทุกคนที่ชอบฟุตบอลนะครับ
ที่จะไปดูกัน เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตปฏิเสธนะครับ
ในนามของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่ได้มี การดิวลับ
ในมุมของคุณเศรษฐาทวีสินและคุณอนุทินชาญวีรกุล
ข้อกังวลความกริ่งเกรง ข่าวลอยข่าวลือดิวลบดิวลับอะไรเนี่ย
ผมว่ามันหักล้างเจตจำนงของพี่น้องประชาชนตรงนั้นไม่ได้
เพื่อไทยเราก็ยืนยันครับเราจะไม่มีวันทรยศพี่น้องประชาชนครับ
ถามคุณเศรษฐาคือคุณเศรษฐาก็มีการทวิตชี้แจงนะคะ
บอกว่าผมกับครอบครัวคุณวิชัยเนี่ยสนิทกันมาหลายปี
เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วที่เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผมก็มาร่วมฉลอง
เลสเตอร์แข่งนัดสุดท้ายหนีตกชั้นผมก็ต้องมาให้กำลังใจในฐานะคนบ้าบอล
ผมแพลนเป็นเดือนแล้ว ส่วนคุณหนูอนุทินก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
ไม่มีการคุยเรื่องการเมืองไม่มีการดีลอะไรหรอก

คุณเศรษฐาก็บอกว่าผมแพลนมาเป็นเดือนแล้วจริง
แล้วตอนที่มาถึงเนี่ยก็มาถึงก่อนชั่วโมงครึ่ง

เพราะว่าเขามีนัดเจรจากันใช่ไหม
ผมก็เพิ่งรู้เมื่อสองชั่วโมงก่อนบอลแข่งนี่แหละ

คืออย่างที่บอกเวลามีอะไรเราก็คุยกันบอกกัน
ก็ให้เกียรติเวลาทำงานซึ่งกันและกัน
ในสนามก็นั่งกันอยู่คนละฝั่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน

ไปร่วมการประชุมสมชาอนามัยโลก
แล้วก็เลยแวะมาเยี่ยมคุณอายวัฒน์

ก็เจอคุณเศรษฐาก็ทักทายกันตามภาษาคนรู้จักกันนั่นแหละ
ก็คุยเรื่องฟุตบอลแล้วก็แยกกันนั่ง
ผมเชื่อว่าภาพที่คนเอาไปปล่อยตั้งใจเอาไว้ปั่นมากกว่า
ปั่นข่าวเอาว่าอย่างนี้อย่าไปปั่นข่าวเอามันเลย

ใครจะเจอกันที่ไหนก็ดิวรับไปหมดมันไม่ใช่แล้วล่ะ
ส่วนคุณอุ้งอิ๊งนะคะก็มีการโพสต์ภาพกับแกนนำเพื่อไทย
แล้วก็เขียนข้อความดีลลับหรือดีลรักแห่
แล้วก็มีพี่สาวเข้ามาแซวบอกชอบรับเก่งงงใจ นี่ค่ะ
ก็ปฏิเสธกันทั้งสองพักนะฮะ

คือเรื่องดิวลลับเนี่ยคุณชูวิทย์โพสต์ตั้งแต่เมื่อวานนะ

โพสต์ตั้งแต่เมื่อวานบอกดิวรับรัฐบาลใหม่

ไม่มีก้าวไกลนี่เห็นไหม

ผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน

ภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา

สูตรลับเจรจาตกลงไฟเขียวผ่านตลอด
แถมมีดีลพิเศษแพ็คเกจกลับบ้าน

รายงานถึงทักษิณที่รออยู่สิงคโปร์
ติดตามกันต่อไปรายงานนี้ยืนยันถึงตัวตนคนเจรจา

เมื่อวานคุณทักษิณต้องทวิตชี้แจงเลยนะ ใช่
บอกไม่มีแล้วจะไปเอาข่าวมาจากไหน
ลับลับอะไรล่ะ วันนี้คุณ
โพสต์อีกใช่ไหม โพสต์ล่าสุดคุณชูวิทย์เนี่ยวันนี้มีโพสต์อีกนะฮะ ค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยโพสต์บอกดิวลับลังกาวีเลย บอกสถานที่เลยอ่า อุ้ยตาย บอกพิกัดด้วยเหรอ
บอกไกลจากไทยแค่สี่กิโลเมตรใกล้สิงคโปร์ที่เกาะลังกาวีมาเลเซีย
มีการประชุมดิวพิเศษ สนับสนุนให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน อุ้ยตาย
และให้เพื่อไทยถอยไปเป็นรัฐบาลขั้วใหม่กับภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา
ด้วยความเคารพผมคิดว่าประชาชนคนไทยที่หย่อนบัตรเลือกตั้งมีสิทธิ์จะรู้
แต่นี่เป็นวิธีฝืนธรรมชาติผมพูดได้แค่นี้ไม่ได้ขัดใคร
สนับสนุนให้บ้านเมืองสงบอย่ามาบอกว่าผมปั่น อืม
บาปกรรมตาย นี่ แต่วันนี้สองพรรคเขายืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
ได้สอสอมากเป็นอันดับสองรองจากก้าวไกล
ก่อนหน้านี้คุณเศรษฐาทวีสินเคยให้สัมภาษณ์ตอนที่เข้าพักเพื่อไทยบอก
วันนี้มันมีข่าวนะฮะ ว่า มันมีชื่อของคนเก่าที่ต้องถอยออกไป
เพื่อเสริมทีมใหม่ขึ้นมานะฮะ แล้วมีข่าวว่าคุณพิชัยนริพพันธ์
รองประธานยุทธศาสตร์และการเมืองของพรรคเพื่อไทย
แล้วก็คุณหมอเลี้ยบนายแพทย์สุรพงศ์สืบวงลีแก่นำกลุ่มแคร์เนี่ย

คือมีข่าวว่าถึงขั้นยื่นหนังสือลาออกอะค่ะพี่อุ๋ย
คุณพิชัยออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงนะครับ
ยืนยันว่าไม่ลาออกจากเพื่อไทยอยู่แล้วเพราะว่าช่วยงานพักมานาน
จะอยู่กับเพื่อไทยตลอดไปแน่นอน
เชื่อว่าจะช่วยพักได้มากในเรื่องของประเด็นทางด้านเศรษฐกิจ
แม้แต่คุณทักษิณอดีตนายกก็พูดว่าเราแพ้เพราะเพราะโซเชียล นะ

ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องไปพิจารณา
ดูว่าเราเกิดเราแพ้เนี่ยเกิดจากอะไร
จะเพราะว่ามีการแย่งชิงตำแหน่งกัน